เดี๋ยวพามาพูดถึงเรื่องราวดีน่ายินดีกันก่อนนะคะ
อย่างที่บอกงานแต่งที่ใดเป็นได้แค่แขกรับเชิญ
บางทีก็เป็นขันหมากเป็นขบวนเขาบ้าง
บางทีก็กั้นประตูเงินประตูทองเขาบ้าง

แต่ว่างานนี้เนี่ยเจ้าบ่าวเขาบอกเลยนะ
แต่งธรรมดาโลกไม่จำต้องมากันแบบนี้

เป็นรถจิ๊บทหารที่ออกมาแบบนี้ในช่วงที่มีข่าวลงข่าว
คือถ้าไม่มีกล้วยมีอ้อยมีอะไร

ถ้าไม่ผูกผ้าสีชมพูอะนะก็ตกใจอะเอาจริงนะ
แต่ว่านี่คือภาพของขบวนรถจี๊บแล้วก็รถออฟ
รถที่อยู่บนถนนตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาศสิบคันเลยนะคะ

นี่คือขบวนแห่ขันหมากของพันธาอากาศเอกอนุพงศ์เอี่ยมทอง
ทหารหนุ่มสังกัดกองบินสี่ตาคลีนะคะ
ที่พี่เขาจัดมาแบบนี้เนี่ยเขาจะมานี่สู่ขอเจ้าสาวจ้า

ใช่แล้วโดยตลอดขบวนรถเนี่ยก็มีเสียงโหเสียงดนตรีไปตลอด

โอ้ย ง่วง

อ๋อเหรอหิวไม่ใช่หิวปะโถเอ้ย

ให้กับเหล่าผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นมากเลยนะคะ

โอ้โหนี่มาเป็นเครื่องแบบแบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะเขาบอกรถทุกคันที่นำมาแห่เนี่ยนะคะ

หมายถึงอาวุธแบบอุปกรณ์รถอะไรอย่างนี้
คือมันเป็นรถที่หายากถูกไหมคุณ
ก็ต้องมาทั้งทีก็เอาแบบแต่งเต็มเอาให้สุดกันไป
ยกมาแบบนี้แหมเจ้าสาวน่าจะประทับใจน่าดูเลยนะคะ
ช่วงนี้ก็มีแต่งานมงคลงานแต่งงานแต่ละงานก็มีอะไรแปลกเข้ามาให้ได้ชมได้ดูกันตลอดเลย
ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นอยากแต่งหรือมีอะไรแปลกก็บอกกันได้เนี่ยแปลกไหมล่ะ
นี่คือวิธีการจอดรถ เวลาจะมาขอเจ้าสาว

นี่มันต้องจอดให้แบบโลกจำกันไปเลย
จอดธรรมดาก็ไม่ได้ต้องไม่จำอันนี้ของเจ้าบ่าวไหมคันไหน
คันของเจ้า คันนี้คันนี้อยู่ตรงกลาง
ไม่ใช่ไม่ใช่คันเจ้าบ่าวผมจำได้ คันไหนคันไหน
คันที่มีทะเบียนเลขที่
สามหนึ่งสามสอง เอาทำไมคุณจำทะเบียนอะ
ผมจำทะเบียนแม่นยำเลขท้ายสามสอง
เลขดีเลขดีเลขดี
นี่เจ้าบ่าวเห็นไหมกว่าจะเข้าไปสู่ขอเจ้าสาวได้
ไม่ใช่แค่ขับออฟโรดได้อย่างเดียวนะคะคุณ
ต้องผ่านประตูเงินประตูทองของเพื่อนเจ้าสาวให้ได้ด้วย